ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ขออนุญาตขยายความ จากที่ท่านนายกได้
ชี้แจงกับสภาไปเมื่อวาน แล้วก็เมื่อสักครู่
พร้อมทั้งถือโอกาสที่จะอธิบายความในกรณีที่มีเพื่อนสมาชิก
ให้ความเห็นในส่วนที่เกี่ยวพันกับภารกิจที่ผมรับผิดชอบในรัฐบาล

ประเด็นแรกคือเรื่องเงินเฟ้อและค่าครองชีพ
ที่ท่านเขียนไว้ในยัตติชัดเจน
ประการที่สองคือในเรื่องที่
เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายว่าเงินเฟ้อซ้ำเติมเกษตรกร
แล้วก็หยิบยกปัญหาเกษตรกรขึ้นมาอภิปราย
ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา
ในเรื่องที่ท่านบอกว่าราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ
รายได้เกษตรกรก็ตกต่ำ
ซึ่งไม่เป็นความจริง
ซึ่งผมจะได้อธิบายต่อไป
นอกจากนั้นท่านยังได้พูดถึงปัญหาหนี้สินเกษตรกร
ว่ารัฐบาลไม่ให้ความสนใจ
จนเกิดม็อบเกษตรกรที่กระทรวงคลัง
ผมก็จะได้อธิบายในลำดับต่อไป
และเรื่องราคาปุ๋ย
ประเด็นที่สามก็คือ
ท่านให้ความเห็นว่ารัฐบาลนี้ไม่มีวิสัยทัศน์
ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ปากท้องของพี่น้องประชาชน
อย่างน้อยที่สุดก็ไม่สนใจเรื่องลดรายจ่าย
เพิ่มรายได้ และขยายโอกาส
รัฐบาลนี้ได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้วอย่างไร
และประสบผลสำฤทธิ์อย่างไร
ประการสุดท้ายก็คือ
มีสมาชิกบางท่านได้บอกว่ารัฐบาลนี้
ยิ่งบริหารขีดความสามารถการแข่งขันยิ่งลดลง
จนกระทั่งขีดความสามารถแข่งขันสู้เวียดนามไม่ได้
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมจำเป็นต้องชี้แจงทำความเข้าใจ
ขอเริ่มต้นด้วยเรื่อง เงินเฟ้อหรือของแพง
ขออนุญาตเรียนซ้ำเหมือนกับท่านนายกได้เรียนไปแล้ว
และเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูด ว่าความจริงมันเป็นปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจ
ที่เกิดขึ้น ทั้งโลก แล้วก็ที่เกิดขึ้นเพราะว่า
ภาวะวิกฤตซ้อนวิกฤตมันเกิดขึ้นในโลก ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
ทั้งวิกฤตโควิด และสุดท้ายเจอวิกฤตซ้ำซ้อนเข้ามาคือ
วิกฤตสงครามรัสเซียยูเครน ผลกระทบที่เกิดหนักที่สุดเห็นชัดเจนก็คือ
ทำให้ราคาพลังงานแพงขึ้นทั้งโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยของเรา
ตัวเลข เฉพาะเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปีนี้ เปรียบเทียบกับปีที่แล้วทั้งปี
ราคาน้ำมันโลกเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆ
และที่สำคัญขีดเส้นใต้ ท่านประธานจำตัวเลขนี้ไว้นิดหนึ่ง
ราคาก๊าซธรรมชาติ ของโลก เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้แหละครับคือคำตอบเบื้องต้น ว่าทำไมราคาปุ๋ยสำหรับเกษตรกร
ถึงแพงนัก แล้วก็ไม่ใช่แพงเฉพาะในเมืองไทย
แพงทั้งโลก ที่มันแพงเพราะว่าปุ๋ยมีแม่ปุ๋ยสำคัญสามตัว
จังหวัดท่านก็มีเกษตรกรเยอะเหมือนจังหวัดผมนะครับ
แค่สองตัวนี้ก็เป็นคำตอบแล้วว่าทำไม แม่ปุ๋ยถึงราคาสูงขึ้นหนัก
เพราะก๊าซธรรมชาติมันแพงขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
และ ยังส่งผลกระทบ ตามมาก็คือทำให้เกิดภาวะของแพงทั่วโลก
แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ขออนุญาตเรียนท่านประธานก็คือ
สำหรับประเทศไทยของเรา ต้องถือว่า เงินเฟ้อ ดีกว่าหลายประเทศ
รวมถึงดีกว่าประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจหลายประเทศในโลก
สหรัฐอเมริกาท่านประธานเห็นใช่ไหมครับ
ไม่กี่วันนี้ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาเดือนมิถุนายนบวก เก้าจุดหนึ่ง
นั่นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ยังไม่นับรวมประเทศอื่นๆ
แต่ภาวะเงินเฟ้อของไทยอยู่ในลำดับที่ถือว่าดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลก
คือเฟ้อน้อย มีการจัดอันดับเงินเฟ้อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ประเทศ
ประเทศไทยมีภาวะเงินเฟ้อ อยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จาก
ร้อยสามสิบเจ็ด ประเทศของโลก แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ประเทศในโลก ที่เฟ้อน้อยกว่าประเทศไทย
มีแค่สิบสองประเทศที่เหลือเฟ้อเยอะกว่าเรา
ของแพงกว่าเราทั้งนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประเทศครับ
นี่คือตัวเลขที่ผมจะต้องนำมากราบเรียนกับท่านประธาน
ให้เห็นว่าเราก็ยังอยู่ในสถานะที่ดีกว่าหลายประเทศ
เมื่อเทียบกับมหาอำนาจเศรษฐกิจเยอะแยะในโลก
ดีกว่าสหรัฐอเมริกาดีกว่าตุรกีดีกว่าอาร์เจนตินา
อิหร่านศรีลังกาไม่ต้องพูดเลยครับดีกว่ารัสเซียโปแลนด์
ปากีสถาน อียิปต์ ลาว บราซิล เนเธอร์แลนด์ สเปน อียู อังกฤษ
เยอรมัน แคนาดา แม้แต่กระทั่งอินเดียเป็นต้น นี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านประธานได้เห็น
นอกจากนั้นเมื่อไปดูตัวเลขการจัดอันดับ เปรียบเทียบประเทศที่ประชาชน
สามารถเข้าถึงอาหารได้ในราคาไม่แพง หมายความว่าเหมาะสม
เมื่อเปรียบเทียบรายได้กับราคาอาหารที่เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อ
ให้ประเทศไทย แปดสิบเอ็ดจุดแปด ในร้อยคะแนนเต็ม แปลว่าดีที่สุดเป็นลำดับที่หกของเอเชียครับ
นั่นคือประชาชนเข้าถึงอาหารได้ในราคา
ที่เหมาะสมกับรายได้ ดีกว่าจีน ดีกว่าเกาหลี ดีกว่าอินเดีย และดีกว่าอาเซียนเจ็ดประเทศ
นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียน แล้วก็ถ้าไปดูตัวเลขเงินเฟ้อ ตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามา
หรือดูตัวเลขราคาสินค้าหรือของแพงตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามา
ต้องถือว่ายังต่ำกว่าหลายยุคหลายสมัยหลายรัฐบาลที่ผ่านมา
ที่ท่านบอกว่าไม่มีรัฐบาลไหนของแพงเท่ารัฐบาลนี้อีกแล้ว
ไม่จริงอะครับ ตอนท่านเป็นรัฐบาลขออภัยต้องพูดสักคำหนึ่ง
แพงกว่านี้เยอะครับ ตอนท่านเป็นรัฐบาลบวก แปดจุดเก้า ครับเงินเฟ้อบวก เก้าจุดสอง ครับ
บางช่วงเวลาขณะที่ในช่วงรัฐบาลนี้ ปีหกสอง บวกแค่ ศูนย์
พอมาปีหกสาม ลบ ศูนย์จุดแปดห้า เพราะว่าเจอสถานการณ์โควิด
แต่ต่อมาเมื่อคลี่คลายปีหกสี่ ปีที่แล้วก็บวกแค่
มาบวกกับปีนี้ครับเพิ่มขึ้น ตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายน

เดือนเฉลี่ยบวก ห้าจุดหกหนึ่ง แต่ก็ยังอยู่ลำดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ประเทศ
อย่างที่ผมกราบเรียนท่านประธาน
กระทรวงพาณิชย์ทำอะไรมั่งครับ
มาดูแลเรื่องราคาสินค้าบริการ
ผมขอกราบเรียนว่ากระทรวงพาณิชย์ดูทั้งสองด้าน
ดูทั้งในเรื่องของรายจ่าย
และดูทั้งเรื่องของรายได้

แต่ว่าท่านพูดวันนี้กระทรวงพาณิชย์ทำไปไกลแล้วครับ
รัฐบาลชุดนี้ก็ทำไปก่อนหน้าที่ท่านจะพูดเมื่อสักครู่
เพราะเราตระหนักว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
ในเรื่องรายจ่ายก็คือการเข้าไปกำกับดูแลราคาสินค้า
นโยบายของกระทรวงพาณิชย์ชัดเจนที่ผมมอบไป
แปลว่าให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้
เกษตรกรต้องไม่ถูกกดราคาพืชผลการเกษตร
ผู้ประกอบการต้องประกอบธุรกิจต่อไปได้
โดยไม่ขาดทุนจนหยุดผลิต
แล้วทำให้ปัญหาใหม่ตามมาคือของขาดตลาด
ซ้ำซ้อนจากของแพงเข้ามาอีกปัญ
หนึ่ง
และ ผู้บริโภคต้องไม่รับภาระ
จนไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของราคา

นอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการเชิงรุกและเชิงลึก
เชิงรุกและเชิงลึกคืออะไรครับ
เข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมือ

ลงลึกรายละเอียดรายสินค้า
ไม่ใช่พิจารณาแบบองค์รวม
แต่ต้องดูว่าสินค้าตัวนี้ต้นทุนสูงต่ำมากน้อยแค่ไหน
ถ้าสูงสูงแค่ไหนที่จะมาขอขึ้นราคา
แล้วก็ยึดหลักชัดเจนครับว่า
ถ้าต้นทุนไม่เพิ่มไม่ให้ขึ้นราคา
จะตรึงราคาไว้ให้นานที่สุด
ถ้าทำได้ เพื่อสร้างผลกระทบกับผู้บริโภคให้ช้าที่สุด
และ ตราบเท่าที่ผู้ประกอบการไม่ขาดทุนจนหยุดผลิตทำของขาด

ประการที่สามก็คือ ถ้าต้นทุนสูงขึ้นจริง ก็ให้ปรับราคา
แต่ต้องปรับราคาตามโครงสร้างที่กำหนดไว้
นั่นก็คือว่าต้องปรับตามราคาต้นทุนที่สูงขึ้นจริง
และให้ปรับน้อยที่สุดเท่าที่จะปรับขึ้นได้
และขีดเส้นใต้ครับ
เมื่อไหร่ต้นทุนลดลง จะต้องปรับลดราคาลงมาทันทีตามนโยบาย
ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนและไม่กี่วันเนี่ยครับ

ก่อนหน้านี้ผลปาล์มโลสิบเอ็ด สิบสอง บาท
น้ำมันปาล์มขวดไปขวดละเจ็ดสิบ
วันนี้ผลปาล์มปรับลดมาเหลือเจ็ดบาทแปดบาท
เอาว่าตัวเลขกลมๆโดยเฉลี่ย
สัปดาห์ที่แล้ว ราคาน้ำมันปาล์มขวด
ต้องปรับลดลงมาแล้วครับ ห้าถึงหก บาท
ท่านอาจจะไม่ได้สังเกตสัปดาห์นี้
ลงมาอีก สามถึงสี่ บาท
หรือราคาหลายจังหวัด
ลงมาเหลือ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ก็มี

นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียนว่า
เป็นนโยบายที่ต้องเดินหน้าไปตามนี้
ท่านอาจจะถามว่าแล้วทำไมไม่ลงมาสี่สิบ

ลงไม่ได้เพราะให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการเขาด้วย
เนื่องจากเขาสต๊อกน้ำมันราคาต้นทุนผลปาล์มเดิม

ถ้าเขาขาดทุนหนักต่อไปเขาก็

และสุดท้ายราคาผลปาล์มเกษตรกรก็จะราคาตก

อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นข้อสะท้อนว่า
วินโมเดลกำลังทำงาน

ถ้าพบว่ามีการค้ากำไรเกินควร

ตั้งแต่ปีหกสองรัฐบาลนี้เข้ามาถึงปีหกสี่
ดำเนินคดีพวกค้ากำไรเกินควรพวกทำผิดกฎหมาย
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการไปแล้ว

พันหกสิบสี่ คดี จำคุก ร้อยหนึ่ง คดีครับ
เป็นสินค้าเกษตรเจ็ดสิบคดีเช่นโกงตาชั่งโกงตาชั่งข้าวมั่ง
โกงตาชั่งมันมั่งโกงตาชั่งปาล์มมั่งเพิ่งไปดำเนินคดีไม่กี่วันเนี่ยครับ
อีก สี่สิบเจ็ด ราย โกงตาชั่งปาล์มเกษตรกร
แล้วก็สุดท้ายก็ดำเนินคดีอาญาไปสี่รายที่เหลือปรับ แล้วก็
ตีตราห้ามใช้ตาชั่งสิบราย เพราะต้องปรับแก้ไขจนกว่าจะเป็นธรรม
แล้วก็ไม่โกงตาชั่ง นอกจากนั้นก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คดี
นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียน ผลที่ปรากฏเป็นรูปธรรมจากมาตรการ
ของกระทรวงพาณิชย์ทั้งในเรื่องของการตรึงราคาและการไม่อนุญาตให้ขึ้นราคา
ถ้าต้นทุนไม่ขึ้นถ้าขึ้นก็ต้องขึ้นน้อยที่สุด ลดเมื่อไหร่ปรับราคาลงมา
ก็มีผลรูปธรรมเกิดขึ้นครับ ทำให้สินค้า จำนวนหลายรายการ
ปรับลดราคาลงมา ที่ท่านบอกแพงทั้งแผ่นดินไม่จริงอะครับ
ท่านอาจจะพูดเป็นวาธกรรม พี่น้องประชาชนหลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่า
หันไปทางไหนก็แพงผมเข้าใจ และมันก็จริงที่มีหลายรายการแพง
แต่ถ้าลงลึกตัวเลขจริงๆจะพบว่ามีหลายรายการที่ราคาลดลง
หลายรายการตรึงราคาราคาเดิมแล้วก็หลายรายการเหมือนกันครับ
แพงขึ้น แต่ผมต้องแยกแยะให้ท่านประธานได้เห็น
เพื่อจะได้เข้าใจว่าสถานการณ์ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้
ผมไม่ได้พูดเองเกิดจากการสำรวจ ที่ สินค้า สำคัญต่อชีวิตประจำวันของประชาชนสองร้อยสี่สิบสองรายการ
โดยอาสาสมัครพาณิชย์ ห้าร้อยสี่สิบหก คน กระจายทุกจังหวัดทั่วประเทศ
และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดและสำรวจทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
แล้วก็เอามาประมวลผลทุกวัน พบว่า มีสินค้า ที่
จาก สองร้อยสี่สิบสอง รายการ สามารถตรึงไว้ได้คือราคาคงเดิม
ในช่วงระยะเวลาที่มีการสำรวจที่ผ่านมา เจ็ดสิบเอ็ด รายการ
จาก สองร้อยสี่สิบสอง และราคาลดลง สี่สิบเจ็ด รายการ
รวมที่ตรึงราคาคือราคาเดิมและราคาลดลง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการ
จากทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง รายการ แปลว่าตรึงราคาไว้ได้
และราคาลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอ้ที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนท่านพูด
นี่คือตัวเลขจริงที่เขาไปดูราคาเขาจดราคาย้อนกลับมาทุกวัน
สินค้าที่ ตรึงราคาไว้ได้ ราคาทรงตัว
ผมยกตัวอย่างกันแล้วกันปลาทูนึ่ง เส้นก๋วยเตี๋ยวสด
นมถั่วเหลืองน้ำดื่มน้ำยาซักฟอก เศษกระดาษ
กระเบื้องปูพื้นกระเบื้องปูหลังคา สังกะสีท่อซีเมนต์
คอนกรีตผสมเสร็จน้ำมันหล่อเลื่อนถุงพลาสติก
ยาแก้ไข้ยาแก้ปวดรถไถเดินตามรถแทรกเตอร์
รถเกี่ยวข้าวนวดข้าวเครื่องสูบน้ำแม้แต่เสียมครับก็สำรวจ
กันไกลตัดย่าก็สำรวจนี่ราคาคงเดิมเครื่องแบบนักเรียน
รองเท้านักเรียน คาซีส บริการซ่อมรถยนต์ตัดเย็บเสื้อผ้า
บริการถ่ายน้ำมันเครื่องแม้แต่ตัดผมผู้หญิงผู้ชาย
ซักอบรีด ขนส่งสินค้าสำหรับธุรกิจออนไลน์
ท่านสั่งอาหารทาง Delivery Delivery นี่ก็ราคาคงเดิม
ซึ่งขออนุญาตเรียนท่านประธานส่วนราคาลดลง
ท่านประธานอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตเพราะเวลาของขึ้นเนี่ย
เราสังเกตเราจำไม่ลืมมันแพงขึ้น
แต่เวลามันลดลงเราก็อาจจะลืมมั่ง
เราเฉยมั่งลดลงก็ดีแล้ว
แต่มันลดลงครับจากการสำรวจ สี่สิบเจ็ด รายการยกตัวอย่างนะครับ
เช่น ปลาทูสด นี่ลดลงครับ

ผักคณะลดลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์

ผักกาดขาวปลีลด สิบเจ็ด

ข้าวสารถุงที่มีคนวิจารณ์ว่าแพง

แล้วก็เพิ่งมีการจัดรายการข้าวสารถุงราคาถูก
นี่กระจายไปขายในปั๊มน้ำมันสามปั๊ม
แล้วก็จะลดจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้อีก
ขายทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าเอาท์เล็ตทั่วประเทศ
นี่ก็ตัวอย่างนมข้นหวานนี่ก็ลดลง
นมเปรี้ยวแป้งมันสำปะหลังน้ำตาลทราย
น้ำยา ขจัดคราบเสื้อผ้า
ใบมีดโกน ผลิตภัณฑ์ฟอกผ้าขาวผ้าอ้อม
สำเร็จรูปเด็กนี่ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับราคาต่ำลง
หลอดไฟฟ้าตู้เย็นเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องบดผสมอาหารเครื่องปรับอากาศ air conditioner

เครื่องดูดฝุ่นเครื่องทำน้ำอุ่น
รถจักรยาน นี่ก็ราคาลดลง
ผ้าเบรก ไส้กรองอากาศยางรถจักรยาน
แบตเตอรี่ฟิล์มกรองแสงหน้ากากอนามัยลด สิบเจ็ด

น้ำยาใส่แผลฟ้าทลายโจรที่ท่านบอกว่าขึ้นเหลือเกิน

สำลีเครื่องกรองน้ำกล้องติดรถยนต์
ค่าบริการถ่ายเอกสาร ค่า ชมภาพยนตร์ชมกีฬา
ค่าสถานที่ออกกำลังกายลบสี่

ท่านจะได้พอเห็นภาพว่าที่ราคาลดลงมันก็มีไม่น้อย
รวมทั้งตรึงราคาไว้ได้
แต่สินค้าที่มีราคาสูงขึ้น
แล้วก็กระทบพี่น้องประชาชน มาก
โดยเฉพาะเกษตรกรนอกจากน้ำมันปาล์มที่ผมอธิบายไปสักครู่แล้ว

ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้ชี้แจงต่อไปว่าทำไมมันแพง
แล้วเกิดจากสาเหตุอะไรอย่างไรครับ
แต่นี่คือผลจากการที่กระทรวงพาณิชย์และรัฐบาล
เข้าไปดูแลเรื่องรายจ่ายของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ก็สำริดผลไม่น้อยทีเดียว

แล้วก็ ปรับลดราคาลงมาได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่ตรึงราคา
หมวดนี้สำคัญมาก
ที่จะต้องขออนุญาตกราบเรียนให้ท่านประธานได้รับทราบ
ท่านทราบไหมครับช่วงตลอดระยะเวลา
ตั้งแต่ ปลายธันวาคมหกสี่ มาจนถึงปัจจุบัน
มีสินค้าขอขึ้นราคาเยอะมากเลยครับ
แต่กระทรวงพาณิชย์ไม่อนุญาต

รวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง

สินค้าทั้งหมด เกือบพันรายการ

และ ทั้งหมดนี้
กระทรวงพาณิชย์ไม่อนุญาตให้ปรับขึ้นราคา

ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

และอื่นๆ สิบเอ็ด

และผลจากการที่

ตรึงราคาสินค้าไม่ให้ขึ้น

ประหยัดเงินในกระเป๋าประชาชนเท่าไหร่

แปลว่าประชาชนต้องฟักเงินจากกระเป๋า

ประชาชนไม่ต้องควักเงินออกมาเป็นจำนวนเท่าไหร่
ผมให้เจ้าหน้าที่ไปคำนวณ
จะได้มาบอกประชาชนได้ว่า

ที่ตรึงราคาไว้ที่

เพราะท่านขอขึ้นมาเป็นแปดบาท
แล้วก็ขอขึ้นมาสิบเก้าเดือนแล้วครับ

ประหยัดเงินให้ประชาชนเท่าไหร่
เฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ที่ท่านไม่ต้องควักเงินเพิ่ม
ยังมีเงินคงในกระเป๋า

และรวมสินค้าทั้งหมด สิบเอ็ด หมวด

รวมแล้วประหยัดเงินประชาชน
จนถึงวันนี้ไม่ต้องควักเงินออกมา

นี่คือสิ่งที่ผมขอขีดเส้นใต้

ผลงานรัฐบาลชุดนี้
นี่คือด้านของการตรึงรายจ่าย

ไม่ให้เป็นภาระกับพี่น้องประชาชน
ผู้บริโภคเกินสมควร
แต่ในส่วนการเพิ่มรายได้

การเพิ่มรายได้ประชาชน
ทำทั้งประเทศ
เพิ่มรายได้ทั้งสองส่วน

ท่านบอกว่าราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ

รัฐบาลนี้เข้ามาราคาพืชผลการเกษตร

จนวันนี้ราคาข้าวเปลือก

ราคาข้าวเปลือกมาตรฐานมาวันนี้

ข้าวหอมมะลิไปเกินหมื่นห้าแล้วครับ

แม้ไม่กี่วันนี้ราคาหย่อนลงมามั่ง

น้ำยางข้นก็ห้าสิบกว่า

ที่เดี๋ยวนี้เกษตรกรชาวสวนยางอีสานทำเยอะเลย

ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาหลายปี

ผมไปอีสานเมื่อเดือนที่ผ่านมา

เดี๋ยวนี้ สิบเอ็ด สิบสอง บาท

หลายช่วงที่ผ่านมาสองบาทกว่าสามบาท
วันไหนสี่บาทเกษตรกรก็ชัยโย

แม้วันนี้หย่อนมามั่งก็ยัง เจ็ดแปด บาท
ราคาผลไม้ดีทุกตัวครับ

ปีนี้ส่งออกทุกอย่างราบรื่น
เพราะลงไปแก้ปัญหาระบบการขนส่งตั้งแต่ต้นมือ
แทนที่จะไปทางบกเพราะด่านปิดปิดเปิดเปิด
ผมส่งเสริมให้ไปทางเรือมากขึ้น
จองเที่ยวเรือให้เอาทุกฝ่ายมาพบกัน
ปีนี้ราบรื่นผลไม้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ราคาหมอนทองปีนี้ถึงขึ้นไปห้าสิบถึงโลหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงร้อยห้าสิบครับ
ขนาดปีที่แล้วเราคิดว่าดีสุดแล้วนะครับได้ร้อยสิบเจ็ดปีนี้ไปร้อย
ร้อยห้าสิบ เงาะโรงเรียน ราคาก็ดีขึ้น

มังคุดปากใต้บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
มังคุดผิวมัน มังคุดคละบวก ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ราคา

บวก สามร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มากกว่าปี หกสี่
ตะกร้าบวก หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงาะโรงเรียนปากใต้
สับปะรดภูแลภาคเหนือ
ราคาปีนี้บวก ยี่สิบ

ลิ้นจี่จักรพรรดิเกรดบีบวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มะม่วงน้ำดอกไม้คละบวก สี่สิบแปด

นี่คือราคาพืชผลการเกษตรที่ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธานว่าดีขึ้นเกือบจะเรียกว่าทุกตัว
และหากราคาตกข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดก็ยังมีประกันรายได้เกษตรกรจ่ายเงินชดเชยให้อีก
และยังมีมาตรการคู่ขนาน ข้าวยังมีจ่ายชาวนาไร่ละพัน
เกิดวิกฤตโควิดรัฐบาลนี้ยังจ่ายเงินเยียวยาช่วยเกษตรกร ครัวละ ห้าพัน
ครั้งตกครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม สาม ปีที่ผมต้องนำมากราบเรียนกับท่านประธาน
รัฐบาลชุดนี้ช่วยเหลือเกษตรกรรวมทั้งหมด ประกันรายได้ สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
มาตรการคู่ขนาน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้าน
ไร่ละพันหมื่นห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ล้าน
เยียวยาโควิด ครัวละหมื่นห้า แสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่ล้าน
รวมสามปี ที่ท่านบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่เหลียวแลเกษตรกรเนี่ย

ษตรกรไปรวมทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
รวมเกษตรกรทั้งหมดเกือบสิบล้านครอบครัว
นี่คือสิ่งที่ต้องจารึกไว้ ให้เพื่อนสมาชิกและก็ท่านประธานได้รับทราบ
และเพราะราคาพืชผลการเกษตรที่ออกมาดีนี่เอง
ส่งผลให้ตัวเลขทางสถิติที่ผมขออนุญาต
นำกราบเรียนกับท่านประธานให้เห็นได้ชัดเจน
บอกมาชัดเลยครับผลการสำรวจ
ดัชนีรายได้เกษตรกร สูงขึ้น
ปีหกสองดัชนีรายได้เกษตรกรบวก หนึ่งจุดสี่สอง ครับ

ปีหกสี่บวกสามจุดสองเก้า
และปีนี้ หก เดือนมกราถึงมิถุนา
เดือนมกราถึงพฤษภา
นี่คือสิ่งที่เราดูแลเกษตรกร
แต่ถ้าเทียบกลับไปยุคที่ท่านเป็นรัฐบาลที่ท่านบอกว่าดูแลเกษตรกรดีที่สุด
เกษตรกรรักที่สุดที่ท่านพูดในสภาเมื่อเช้าเนี่ยครับ

แต่พอไปดูรายได้ยุคท่านเนี่ย

ดัชนีรายได้เกษตรกรลบ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ครับ

นี่คือผลสำริดที่มันใครไปบิดเบือนตัวเลขไม่ได้
ตัวเลขดัชนีรายได้เกษตรกรที่เพิ่มขึ้นนี้
มีผลทำให้เกิดตัวเลขตัวหนึ่งครับ
ที่ขอพูดให้ท่านประธานได้เห็น
ตัวเลขนี้คือตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของประเทศไทย

ท่านประธานฟังช้านิดเดียวครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคคืออะไรครับ
คือดัชนีที่เป็นตัวเลขชี้บอกว่า
ผู้บริโภคกลุ่มไหน ที่พร้อมจะควักเงินในกระเป๋าออกมาจับจ่ายใช้สอย
เพราะเขามีรายได้พอที่จะใช้จ่ายได้
ทำให้เกิดความมั่นใจเชื่อมั่นกล้าจ่ายเงิน
เขาเอาตัวเลขของคนหลายกลุ่มมาเปรียบเทียบ
ดัชนีนี้ก็ทำมาหลายปีนะครับ
ไม่ได้เพิ่งมาทำเพื่อจะมาตอบอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เขาเปรียบเทียบทั้งพนักงานเอกชน
ผู้ประกอบการนักธุรกิจ

เกษตรกรพนักงานของรัฐ
นักศึกษาคนมีงานทำไม่ได้มีงานทำ
ข้าราชการบำนาน ทำรายภาค

มีตัวเลขที่ ท่านประธานคงไม่เคยนึกมาก่อน
ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในกลุ่มที่สูงสุดคือ

อันนี้สูงลำดับหนึ่งตลอด

เพราะพนักงานของรัฐมีเงินเดือนประจำกิน
เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าเขามีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่

ที่หนึ่งมา ตลอดแล้วครับ
แต่ท่านประธานคิดไม่ถึงที่สองใคร

ยุคเคยเป็นผู้ประกอบธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจผู้ประกอบการ

หกเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา
พฤษภามิถุนาไม่ใช่แล้วครับ
ที่มาลำดับสองคือเกษตรกรครับ

คำตอบเพราะเกษตรกรราคาพืชเกษตรดีขึ้นไงครับ
ท่านประธานความเชื่อมั่นในการจับจ่าย

ขึ้นมาเป็นลำดับสองรองจากพนักงานของรัฐที่มีเงินเดือนประจำ
และสูงกว่านักธุรกิจผู้ประกอบการครับ
นี่คือ สิ่งที่ต้องขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธานได้เห็นให้เกิดความชัดเจน
และนี่คือการเพิ่มรายได้ให้กับภาคประชาชน
ส่วนการเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ ขออนุญาตเรียนสั้น
กระทรวงพาณิชย์รัฐบาลนี้จับมือกับภาคเอกชน
ตั้งกรพาณิชย์ขึ้นมาส่งออกครับ ทำเงินเข้าประเทศ
ตะกี้ท่านอภิปราย ตอนสายๆบอกว่าส่งออกก็ นักธุรกิจรวย
ไม่จริงครับ ไม่จริงทั้งหมด
นักธุรกิจรวยส่วนหนึ่งถ้าส่งออกดี
แต่ถ้าส่งออกดีสุดท้ายใครได้ประโยชน์ครับ
เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม ผู้ใช้แรงงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม
ที่แปรรูปสินค้าเกษตรแล้วก็ส่งออก
และสุดท้ายปลายทางเกษตรกรได้ประโยชน์
เพราะถ้าส่งออกไม่ได้พืชเกษตรก็ออยู่ในตลาดในประเทศ
ราคามันก็ตก แต่พอส่งออกได้
ราคาพืชผลการเกษตรดีปลายทางเกษตรกรคือผู้รับประโยชน์เต็มๆ
อีกกลุ่มหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ต้องเรียนให้ท่านประธานได้เห็น
ส่งออกปีที่แล้วทั้งปีทำเงินให้ประเทศ แปดจุดห้า ล้านล้านบาท
เดือนนี้ทำแล้วแตะสี่ล้านล้านแล้วครับ
บวก สิบสองจุดเก้า หรือ สิบสาม

พี่น้องประชาชนที่อยู่ รอบชายแดนทั้งไทยมาเลไทยเมียนมาไทยลาวไทยกัมพูชา
ทั้งเหนือใต้อีสานตะวันออก

เพราะอะไร เพราะเราไปเร่งเปิดด่านที่มันปิดอยู่เดิม เก้าสิบเจ็ด ด่าน
ตอนนี้เปิดมาได้ห้าสิบเก้าแล้วครับแล้วเดี๋ยวจะทยอยเปิดต่อ

เกษตรกรได้ประโยชน์ทุกฝ่ายได้ประโยชน์
ค้าชายแดนปีนี้ห้าเดือน
ทำเงินเข้าประเทศจากการส่งออกอย่างเดียวแล้ว

นี่คือการทำเงินให้กับประเทศ
นอกจากทำรายได้ให้กับประชาชน
ซึ่งผมต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
อีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องปุ๋ย

เพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดเรื่องปุ๋ยผมเข้าใจ
และผมก็จำเป็นจะต้องชี้แจง
ปุ๋ยแพงจริงไหมครับ แพงจริงครับ
แล้วก็ไม่ใช่แพงน้อยๆแพงเยอะมากครับ
แล้วก็แพงมาตั้งแต่ต้นปีหกสี่ปีที่แล้วครับ
แต่ไม่ได้แพงเฉพาะประเทศไทยแพงทั้งโลก
นี่คือสิ่งที่ต้องขอปูพื้นทำความเข้าใจ
เพราะอะไรครับ ก็เพราะปุ๋ยทำจากแก๊ส
ที่ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขนส่งด้วยน้ำมัน
มายังประเทศไทยที่ราคาเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์

ปุ๋ยเราผลิตเองไม่ได้ต้องนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ผลจากราคาน้ำมันกับแก๊สที่เพิ่มขึ้น
ทำให้ราคาปุ๋ยโลก ปี หกสี่ถึงปัจจุบันเดือนกรกฎาคมล่าสุด

ราคาปุ๋ยโลกเพิ่มขึ้น

เพิ่มขึ้นน้อยกว่าปุ๋ยโลกเกือบหนึ่งเท่าตัว
ส่งผลให้ราคาปุ๋ยเมืองไทย

แต่ก็ยังแพงน้อยกว่าหลายประเทศ

เดือนนี้เดือนเดียวสิบห้าวันเนี่ยครับ
ราคาถูกเป็นลำดับที่สี่
ของประเทศเกษตรกรรมสำคัญของโลก
ที่เข้ามาเรียงราคากัน

ของประเทศเกษตรกรรมสำคัญสำคัญของโลก
นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียน
กระทรวงพาณิชย์ทำอะไรมั่งครับ

สิ่งแรกที่ทำก็คือว่าจัดหาปุ๋ยราคาถูกช่วยเกษตรกร สี่จุดห้า ล้านกระสอบ
ที่ผมเคยมากราบเรียนต่อที่ประชุมนี้ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาปลายปีที่แล้ว
ราคาถูกกว่าตลาด ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ปรากฏว่าขายได้ไป สามล้านหนึ่งแสนห้า หมื่น กระสอบครับ
ช่วยกลุ่มเกษตรกร ช่วยสหกรณ์ช่วยวิสาหกิจชุมชนไปได้ระดับหนึ่ง
ประการที่สองสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำคือพยายามตรึงราคาปุ๋ยในประเทศไว้ หนึ่งปีเต็ม
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสี่
ภายใต้โครงสร้างราคาปุ๋ยเดิมที่กำหนดไว้ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ครับ เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
แต่สุดท้ายเพราะว่าต้นทุนปุ๋ยมันสูงขึ้นเยอะมากอย่างที่ผมกราบเรียน
ก็เลยเกิดปรากฏการณ์เมื่อเราตรึงราคาปุ๋ยไว้มากๆ ปรากฏว่าเกิดปัญหา
ผลตัวเลขนำเข้าปุ๋ยเดือนมกราคมที่ผ่านมาติดลบ
พอมาเดือนกุมภาลบห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมตกใจแล้วครับ

ถ้าไปตรึงไว้มากปุ๋ยนำเข้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย
ปัญหาที่จะตามมาคือปุ๋ยมันจะขาดครับ
ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ปัญหาด้วยการประกาศว่า
เราจะรีบปรับโครงสร้างราคาให้ใหม่

ทำให้เดือนมีนาคมการนำเข้าปุ๋ยเพิ่มขึ้นเป็น
และเดือนเมษาเพิ่มขึ้นเป็น

พอพฤษภาลบไปอีกแล้วครับ

เพราะเราพยายามตรึงราคา
ดึงเวลาไม่ประกาศโครงสร้างใหม่

แต่สุดท้ายเอาไว้ไม่อยู่ครับ
ปลายพฤษภาต้องปรับโครงสร้างราคาใหม่
สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริง
แต่ มีข้อหนึ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธาน
ก็คือโครงสร้างราคาใหม่
ผู้ค้าและผู้นำเข้าสัดส่วนกำไร
ลดลงจากปีห้าสี่ที่เป็นโครงสร้างเดิมครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนท่านประธานได้รับทราบ
สิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำต่อไปกับรัฐบาลก็คือ
เร่งหาแหล่งปุ๋ยราคาถูกและแหล่งปุ๋ยใหม่ใหม่

เพราะตอนนี้ปุ๋ยแพงเราไปลดราคาปุ๋ยโลกยังไม่ได้

หนึ่ง หลังจากท่านนายกไปเปิดสัมพันธไมตรีกับซาอุ
ที่ประสบความสำเร็จอย่าง ยิ่งยวดในช่วงที่ผ่านมา
กระทรวงพาณิชย์ก็ตามไปครับ

ขอให้เราได้มีโอกาสนำเข้าปุ๋ยราคาพิเศษจากซาอุ
และวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ที่ผ่านมา
ตั้งเป้าว่าจะซื้อเขาแปดแสนตัน
วันนี้สำเร็จแล้วครับการเจรจา

ก็กราบเรียนให้เกษตรกรทั่วประเทศรับทราบ

ขณะนี้ได้มีการ
จัดให้มีการพบปะเจรจากัน
ระหว่างผู้นำเข้าไทยกับผู้ส่งออกปุ๋ยรัสเซีย
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับ
ผู้นำเข้าของไทยสามารถเจรจานำเข้ามาได้

แต่ก็ยังติดปัญหาอุปสรรคสำหรับการเพิ่มยอดจากนี้ไป
เพราะหนึ่งติดเรื่องระบบการโอนเงิน
สองติดเรื่องระบบการขนส่ง สามติดเรื่องบริษัทประกันภัย
การขนส่งที่หลายบริษัทเขาไม่รับรองถ้าขนปุ๋ยจากรัสเซียมาไทย
แล้วก็สุดท้ายติดปัญหาค่าเงินบาทอ่อน ทำให้ราคานำเข้าปุ๋ยจากรัสเซีย
แพงขึ้นไปอีกเพราะเงินบาทอ่อนค่า แต่เราก็ไม่ละความพยายามครับ
ขณะนี้รัสเซียเจรจากับเราบอกว่าจะเพิ่มโคต้าให้ไทยหนึ่งเท่าตัว
จาก ห้าแสน ตันเป็น หนึ่งล้านตัน ขอให้ผลการเจรจามีความคืบหน้าต่อไป
และที่ผมสั่งการล่าสุด สั่งให้ทูตพาณิชย์ทั่วโลก
ทำบัญชีผู้ส่งออกปุ๋ยทั้งโลกครับ เพื่อที่จะส่งให้กับผู้นำเข้าปุ๋ยไทย
แล้วเดี๋ยวจะจัดให้พบปะเจรจากัน โดยจะจัดวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด
สิงหาคมปีนี้ครับให้ได้พบกันอีกเพื่อที่จะแก้ปัญหาปุ๋ยให้กับเกษตรกร
กล่าวโดยสรุปที่ผมจะกราบเรียนกับท่านประธานก็คือว่า
หนึ่ง มีหลักประกันวันนี้ว่าอย่างน้อยแม้ปุ๋ยมันจะยังแพง
แต่ปุ๋ยไม่ขาดแน่นอนครับ ประเด็นที่สองถ้าราคาปุ๋ยโลกปรับลดลงเมื่อไหร่
เช่นตอนนี้เริ่มปรับลงมาสามร้อยเหรียญแล้วครับ ราคาปุ๋ยไทยต้องปรับลดลงมา
ตามต้นทุนที่แท้จริงเหมือนน้ำมันปาล์มขวด และนี่คือสิ่งที่ขออนุญาต
กราบเรียนให้ท่านประธานได้รับทราบกระทรวงพาณิชย์กับรัฐบาลชุดนี้
แล้วก็รัฐบาลนี้ไม่สนใจแก้ไขปัญหาเพราะไปมองว่า
เป็นการเมือง ขออนุญาตกราบเรียนว่าไม่จริงเลยครับ รัฐบาลนี้ไม่ได้มองม็อบเกษตรกรเป็นการเมือง
แล้วก็ได้ลงไปแก้ปัญหาผมเป็นคนเดินทางไปพบม็อบเกษตรกรที่กระทรวงคลังด้วยตัวเองครับ
ในช่วงที่ผ่านมา ม็อบเกษตรกรที่กระทรวงคลังเขาต้องการให้กองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหนี้สินให้กับเขา
และในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาพอใจแล้วครับ
ขณะนี้เขาเดินทางกลับไปแล้ว สองสามวันที่ผ่านมาก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เกษตรกร มา ขอบคุณท่านนายก แล้วก็มามอบ กระเช้าดอกไม้ขอบคุณให้ผมด้วยครับ
ว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลชุดหนึ่งที่สนใจเอาใจใส่แก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกร
ซึ่งท่านนายกมอบหมายให้ผมเป็นประธานคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีสี่สองตอนท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
และผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักตอนนั้นเราจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูขึ้นมาในยุคนั้นครับ
แล้วก็เดินหน้าแก้ปัญหามาจนถึงวันนี้ วัตถุประสงค์สำคัญคือแก้ปัญหาหนี้ให้กับเกษตรกร
โดยจะเข้าไปซื้อหนี้ หมายความว่าถ้าเขาไปเป็นหนี้
สถาบันการเงินดอกเบี้ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขา มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทน
จะได้ไม่ต้องเสียดอก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เสียดอก
แล้วก็ผ่อนชำระได้ยาวนานและไม่ยึดที่ดินทำกิน
แม้เขายังคืนหนี้ไม่หมดแต่คืนหนี้หมดเมื่อไหร่ก็คืนโฉนดให้
เหมือนที่ผมเดินทางไปคืนโฉนดให้ทั่วประเทศทั้งเหนือใต้ออกตกอีสาน
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารวมทั้งภาคกลาง
นอกจากนั้นก็ให้ไปซื้อทรัพย์ ซื้อทรัพย์หมายความว่า
ถ้าที่ดินทำกินเกษตรกรถูกสถาบันการเงินยึดไป
กองทุนก็ไปซื้อที่ดินมาเป็นของกองทุน
แล้วให้เกษตรกรเจ้าของที่ดินเดิมมาผ่อนชำระกับกองทุน
ผ่อนหมดเมื่อไหร่เอาที่ดินกลับไป
เพื่อป้องกันการสูญเสียที่ดินทำกินของเกษตรกร
นี่คือสิ่งที่เราทำมาตามพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟู
นอกจากการแก้หนี้แล้วก็ยังมีงบประมาณในการฟื้นฟูด้วยครับ
เพราะแก้ปัญหาหนี้สินเสร็จปล่อยเกาะ
เกษตรกรไปต่อไม่ได้
เราจึงต้องมีเงินงบประมาณอีกก้อนหนึ่ง
เข้าไปจัดให้เขา มีเงินดำรงชีพ
เลี้ยงโค ปลูก พืชออร์แกนิก
ทำฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ทำเกษตรกรตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่
นี่ก็คือสิ่งที่ต้องขออนุญาตเรียน
แล้วก็ผลสำริดตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามา
เราแก้หนี้ให้เกษตรกรได้แล้วครับ

ใช้เงินทั้งหมด แปดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท
แล้วก็ช่วยฟื้นฟูชีวิตเกษตรกร ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน ราย
ใช้เงินทุ่มลงไปช่วยเกษตรกร

รวมช่วยแล้ว เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน ราย
ใช้เงินไปเกือบหมื่นล้านครับ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท
แล้วก็ ล่าสุด
ท่านนายกกรุณา จัดงบกลางให้ สองพัน ล้าน
เพื่อไปเป็นเงินให้กองทุนฟื้นฟูได้เดินหน้าต่อไป
และงบปีหกหก แม้จะไม่มีเงินงบประมาณ
ท่านลำตีครับ ท่านลำตีครับ

ไม่อยากใช้สิทธิ์ประท้วงแต่ไม่รู้จะทำให้ท่านประธานเรียกได้อย่างไรประท้วงเรื่องอะไรครับ

คือตามข้อตกลงเรื่องเวลาเนี่ยนะครับ

แล้วก็ทางท่านสุทินเนี่ยยังมี เวลาที่จำเป็นต้องใช้อยู่
กลัวว่าจะเกินกว่าเวลาที่กำหนด
ถ้าเป็นจริงๆไม่ไม่ไม่ขัดข้องนะครับ

และท่านสุธินผู้สรุปเนี่ยก็คงจะขึ้นมา อภิปราย
ในเรื่องที่ท่านได้ชี้แจงอยู่เมื่อครู่นี้ต่อไปอีกด้วย

ถ้าเวลาของฝ่ายค้านในตอนสรุปเนี่ย
ถ้ามันจะเลยจากห้าทุ่มครึ่งไปบ้าง
เพราะว่าอาจจะต้องไปแตะถึงเกือบเที่ยงคืน
เนื่องจากทางทางครม.ได้ล้ำมาเนี่ยนะครับ
ก็ ก็ขอด้วยความเข้าใจนะครับ
พวกผมอาจจะใช้เวลาเกินกว่าห้าทุ่มครึ่งครับ

ครับก็ไม่เกินหกทุ่มก็พอนะครับ ก็ให้เวลาท่านรัฐมนตรีหน่อยนะครับ ครับผมเหลือประเด็นสุดท้ายแล้วครับ
เห็นเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่า

สิบเก้าสามสิบหรืออย่างช้าสองทุ่มยี่สิบนาฬิกาอย่างเงี้ย
ครับ ที่เหลือก็จะเป็นเวลาของท่านสุทินทั้งหมดครับ ครับ
ที่จริงเหลือ ยี่สิบห้านาทีแต่ผมใช้ไม่ถึงแล้วครับ
ผมพูดอีกไม่เกินห้านาที ครับ ท่าน ขอ ขออนุญาตครับท่านรัฐมนตรีเชิญครับ
น่าจะเข้าใจตัวเลขผิดนะครับเพราะว่าฝ่ายค้านเหลือสี่ชั่วโมงครับ
ต้องของพวกผมเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับ
ไม่เกินนะครับตามตามข้อตกลงซึ่งตอนนี้เลยแล้ว
แต่ไม่ไม่มีปัญหาเลยครับท่านท่านจุรินทร์ก็
ด้วยความเคารพให้ท่านได้ตอบครับแต่เพียงแต่ว่า ยังได้ครับ
จะได้เข้าใจตรงกันในเรื่องของตัวเลขและข้อตกลงครับ
ขอบคุณครับ ครับ เชิญท่านรัฐมนตรีชี้แจงต่อครับ เอ่อ
สำหรับงบปีหกหกนะครับก็จะได้แปรยติเพิ่มเติมเข้าไป
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรได้มากขึ้นต่อไป
ประเด็นสุดท้ายนะครับ คือประเด็นเรื่อง ที่เพื่อนสมาชิกได้ อภิปรายไปก่อนหน้านี้ว่า
รัฐบาลนี้เข้ามาทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศตกต่ำลง
โดยเฉพาะ สู้เวียดนามไม่ได้แล้ว อันนี้ขออนุญาตที่จะชี้แจงครับ
ว่าความจริงขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยไม่ได้ด้อยลงนะครับ
ปีหกสองที่ผ่านมาล่าสุดที่เขาจัดหกสามไม่ได้จัดเพราะเจอโควิด
ไทยอยู่ลำดับ สี่สิบ ครับ แต่เวียดนามอยู่ลำดับ หกสิบเจ็ด ครับ
อันนี้ตัวเลขตัวที่หนึ่งที่ขออนุญาตทำความเข้าใจ
ตัวเลขที่สองก็คือ ขีดความสามารถการแข่งขันที่ธนาคารโลกเขาจัดขึ้นมา
จัดจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ ปรากฏว่าประเทศไทยทำธุรกิจง่าย ลงทุนง่าย
ในปี หกสอง ไทยอยู่ลำดับ ยี่สิบเจ็ด ครับ แต่เวียดนามอยู่ลำดับ หก
ซึ่งไทยดีกว่าเยอะมากครับ โดยเฉพาะในด้านความสามารถด้านนวัตกรรม
และศักยภาพทางธุรกิจ แล้วก็มาปี หกสาม ปีสุดท้าย
ไทยอยู่ลำดับดีขึ้นจากเดิมลำดับยี่สิบเจ็ดมาเป็นลำดับยี่สิบหนึ่ง หรือยี่สิบ
ส่วนเวียดนามจากลำดับ หกสิบเก้า เป็นลำดับ
ผมจำเป็นต้องพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านขออภัย
แต่ว่าเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายนะครับ
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ
ผมเรียนเลยว่าเรากำลังเตรียมการสร้างเงินอนาคตให้กับประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นไทย อี ยู ไทย ยู เค แล้วก็ล่าสุดที่ผมเดินทางไปต่างประเทศ
เพื่อเพิ่มมูลค่าการส่งออกทำรายได้ให้กับประเทศ
ทำกับการสู้ซึ่งจะเป็นตลาดมุสลิมสินค้าฮารานให้กับเราในอนาคต
รัฐเตลังกานา ซึ่งจะเป็นตลาดเฟอร์นิเจอร์ให้กับประเทศไทยในอนาคตของอินเดีย
แล้วก็โคฟุซึ่งเป็นเมืองอัญมณีที่เราจะส่งออกอัญมณีไปญี่ปุ่นได้มากขึ้น
ซึ่งเป็นท่าเรือที่ใหญ่และเป็นเมืองเศรษฐกิจใหญ่ลำดับสอง
เพื่อทำเงินให้กับประเทศต่อไป นี่คือทั้งหมดครับที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่า
รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญทั้งการเข้าไปดูแลเรื่องรายจ่ายของประชาชน
และดูแลในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ทั้งรายได้ประชาชนรายได้ประเทศ
และทำทั้งในวันนี้และเพื่ออนาคตในวันข้างหน้า